เรื่องในครอบครัวแล้วสงสารมากเลยนะ

คือคุณย่าเนี่ยคุณย่าบอกว่า

แล้วเมียก็เลยเอาลูกสามขวบไปอยู่ด้วย

นี่คือร่องรอยตามเนื้อตามตัวของหลานสามขวบ

แล้วมันก็เลยเป็นรอยตามเนื้อตามตัว

ทำไมตาก็มีหัวก็เขียว
แขนก็เขียวมันไม่ใช่แล้วล่ะ
แล้วแม่เด็กยังบอกด้วยนะว่าไม่เคยทำร้ายลูก

น้องเนี่ยมีรอยตามเนื้อตามตัวเนี่ย

เหมือนเป็นรอยไม้ไหมคุณผู้ชม
หัวปูดหัวโนตาเขียว

ย่าของเด็กเนี่ยนะคะหรือว่าเป็น
อดีตอดีตแม่สามีเนี่ยนะ

บอกแบบนี้คุณย่าปัญชาลี

ย่าห่วงเหลือเกินห่วงหลาน

หลานฉันอายุสองเดือนพ่อแม่มันอะ
ติดคุกคดียาเสพติดแล้วแม่
พ้นโทษมาเมื่อพฤศจิกาปีที่แล้ว

เมื่อสามเดือนที่แล้วก็ขอเอาลูกไปอยู่ด้วย
ไปอยู่กับผัวใหม่ก็มีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของเด็ก

ย่ารักหลานมากนะวีดีโอคอลหาตลอด

พาลูกซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแล้วไม่รู้อะไรกระเด็นใส่

หลังจากนั้นเอาหลานมาส่งแล้วรอยพวกนี้

แล้วหลานก็ชี้ไปที่รูปผู้ชายก็คือ

แล้วหลานก็กลัวกลัวกลัวกลัวกลัว

แต่เด็กกลัวสามีใหม่

บอกว่าฉันกับสามีใหม่เนี่ย
ไม่เคยจะตีลูกไม่เคยจะทำร้ายลูกเลย
ข้อมูลนอกจากนี้คุณผู้ชมไปถาม
ป้าของเด็กหน่อยป้าของเด็กก็คือ

อดีตสามีเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่า

กับพ่อของเด็ก

คนใหม่ก็มีท้องท้องคนที่สี่

ตอนที่อยู่กับพ่อเด็กเนี่ยก็ไม่เคย

น้องเองต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
แล้วเดี๋ยวรอเอ็กซาเรย์ว่าไอ้รอยแผลต่างเนี่ย

จะให้ดำเนินคดีกับคนที่ทำร้ายร่างกายหลาน

หลังจากนี้ฉันไม่ให้ปล่อยไปอยู่กับแม่เด็กแล้ว

กลับมาแล้วหลานจะมีร่องรอยแบบนี้ค่ะ